มันก็จะน่ารักขึ้นหน่อย เพราะถ้าไปนึก ค่ะ
ถึงอึงอ่างเนี่ยนะ ก็จะเป็นแบบข้างหลังพี่เบิร์ตเนี่ยงาบงาบ
คุณผู้ชมไปดูหน่อยถ้าคุณเคยเห็นหมึกช็อตละมา
ดูอึ่งช็อตนะฮะ อึ่งช็อตนี่ ครั้งแรกของนี่เลย อือหือกัดฟ้าบ

กรอบๆมากเลยครับ อืมนั่นแหละ กรอบ
อืม
อ
ข้าวเหนียวปะ คุณเลยครับ นะ

หมึกช็อตไม่มีนะครับ แต่ว่าอึ่งช็อตเรามี

มีแต่อึ่งช็อตหมึกช็อตไม่มีพี่ปุ้ยอย่าไปยอมน้องเขา

ประเทศเพื่อนบ้านเขาชอบกินไง ภาษาไทย

ตอนแรกก็พยายามดูอยู่คุณผู้ชมว่า

หนังกรอบ เออทอดเรียบร้อยนะนะน้องเขาก็ค่อยๆงาบฟาบเข้าไป นี่กินเหมือนกับกินน่องไก่เลยอะ เออเนาะ เนื้อมันเหมือนจะ
น้องไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะกินแบบนี้เลยบางคนบอกแม่ถ้าดีนะ
มาทำให้มันตายแล้วถ้ากินแบบเป็นก็สงสารมันเหมือนกัน

เขาบอกว่ามันกินได้ครับมันเป็นเมนูอาหารป่า
เห็นกันทุกภาคของประเทศไทยนี่แหละ
ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปปิ้งไปย่าง
ทำต้มยำทำผัดเผ็ดแล้วก็มีแปรรูปด้วย
เป็นปลาร้าอึ่งก็มีเหมือนกัน
แต่อันนี้คืออึ่งช็อตนะฮะ
อึ่งช็อตกินกับแบบนี้เป็นช็อตๆเลย

เป็นสูตรน้ำจิ้มแจ่วกับสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ด

ผมเอาแต่น้ำจิ้มแล้วกัน